คุณผู้ชมมาปรี๊ดกันต่อเนื่องเลยดีกว่านะคะ
กับเรื่องราวคดีความของคุณพ่อลูกสองคนนี้ค่ะ
คุณฟลุ๊กจีระโอ้โหนี่ก็แบบโดนเหมือนกันค่ะ
มิจฉาชีพแสบไม่หยุดจริงคุณผู้ชม
แอบอ้างชื่อภรรยาของเขาคุณแอปเปิ้ลศรีซาเงียน

แล้วปรากฏว่ามีคนเดือดร้อนแบบทักเข้ามาแบบว่าเขาเรียกอะไร
ค่าทำนงธรรมเนียมเยอะแยะมากมายเลยอะ
ซึ่งคุณฟุ๊กนะคะก็ได้โพสต์ข้อความแรงแบบนี้ฟาดเลย
บอกว่าคนชั่วแอบอ้างชื่อภรรยาผม
อ้างว่าจะปล่อยเงินกู้ให้แล้วต้องจ่ายค่าทำสัญญาเอ่ย
ค่าถอนเงินจากบริษัทเอ่ยค่าเสียหาย

ชั่วมากซ้ำเติมช่วงนี้คนที่กำลังลำบากอยู่ด้วย
พร้อมกับบอกชื่อบัญชีนะคะคนร้ายด้วย
ซึ่งคุณฟุ๊กเองก็โพสต์ภาพแชทของมิจฉาชีพ
ที่พูดคุยกับผู้เสียหายคุณผู้ชม
คือเอารูปครอบครัวอันนี้ไปแอบอ้างเหมือนกัน
แล้วพอเขาถามบอกว่าใช่คุณเปิ้ลจริงหรือเปล่า
ก็ยังไปบอกว่าเนี่ยใช่ดิฉันจริงค่ะนี่ไง
เขาหลายคนลาวคนนี้วางมัดจำมาหกร้อยบาท

ท้ายที่สุดคุณฟุ๊กพอเขาไปเช็คนะคะปรากฏว่า
เจ้าของชื่อบัญชีนี้คือเป็นมิจฉาชีพจริง
แอบอ้างหลอกลวงสารพัดมาสามปีแล้วอะ
ล่าสุดเลยคุณผู้ชมอัปเดตวันนี้นะคะ
ตอนนี้กำลังเดินทางไปอยู่นะคะไปที่สพบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ไปแจ้งความหน่อย ใช่เพราะอะไรรู้ไหมคะมันทำเยอะมากจริง จับให้ได้เถอะ
แล้วมันไม่เข็ดไงเออนะคะก็

เดี๋ยวความคืบหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเอามาให้ดูกัน
แต่ว่าไปฟังเสียงสัมภาษณ์สักเล็กน้อยก่อนค่ะ
ผมเห็นนี่เจ็ดพันนะฮะคือคนร้ายคนนี้ไป แอบอ้างทั้งไปหลอกซื้อหลอกขายของและไม่ได้ส่งของให้เขาอะไรเงี้ยทำยังไง
ก็ยังโกงได้เหมือนเดิมเนี่ยผมถึงรู้สึกว่า คือความรับผิดชอบของผมนอกจาก ที่ผมจะโพสต์บอกคนแล้วว่า
ส่วนใครที่เดือดร้อนจากเคสนี้นะคะก็สมทบไปได้เลย
ต้องจับให้ได้เพราะว่าเขาทำแบบนี้มาสามปีแล้ว

ดูในโซเชียลเนี่ยมันก็มีจริงบ้างไม่จริงบ้าง
ดีนะเออนะคะฝากกันเป็นห่วงด้วยไม่อยากให้โดนหลอกค่ะ